ทองค่ะคุณผู้ชมที่นี่เขามีการครอบครูอาจารย์เสาห้า
พร้อมกับมีคนจ้างโขนวงใหญ่รวมไปถึงหนังกลางแปลง
มาให้แม่แก้วเรือนทองได้ดูอะค่ะ นี่
มาเป็นหนังกางแปลงจอใหญ่แบบนี้เลย

วนป่าบ้านเสาห้าตำบลสาวร้องไห้
อำเภอวิเศษชายชาญจ้ะก็มีการฉายหนังกลางแปลงนะที่เหล่าบรรดาลูกศิษย์ที่ได้รับโชค
เขานำมาให้อาจารย์เสาเป็นการบูชาครูเขาว่ากันแบบนี้
พร้อมกับมาถวายแม่แก้วเรือนทองด้วยแล้วก็ยังมีการจัดแสดงโขนชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มทั้งเครื่องดนตรีต่าง
นักแสดงเองก็มาเต็มไปหมดครบทุกองค์ว่ากันแบบนี้
เพื่อจะให้มาชมกันแบบเต็มเต็มตานะคะทำให้มีชาวบ้านทั้งในพื้นที่นอกพื้นที่
ก็มาร่วมชมการแสดงกันแบบคึกคักเลยทีเดียวแล้วนอกจากนี้ก่อนจะมีการฉายหนังกลางแปลงเนี่ย
เขามีการแสดงโขนด้วยนะนี่โขนก็แต่งกันแบบนี้เลย
ก็มีบรรดาลูกศิษย์อาจารย์เสาห้าหมอธรรมมาร่วมกันไหว้ครูครอบครู
เพื่อเสริมสิริมงคลตามพิธีกรรมตามความเชื่อของเขา ซึ่งงานนี้เขาบอกว่า ครับ
มีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้นเพราะมีลูกศิษย์หลายคนที่เข้าพิธีมีอาการประหลาด
ยังไงกรีดร้องและพอเมื่ออาจารย์ประพรมน้ำมนต์เจิมหน้าผาก
อาการของเธอก็สงบลง บางคนถึงขั้นพูดจาเป็นภาษาแปลกๆฟังไม่รู้เรื่อง
แต่เมื่อครอบครูอ้าวกลับมาเป็นปกติซึ่งเป็นความเชื่อนะ
เป็นความเคารพต่อครูบาอาจารย์ที่สืบทอดกันมานะคะคุณผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วย
แล้วถ้าหากพูดถึงอาจารย์เสาห้าหมอธรรมก็ต้องนึกถึงแม่แก้วเรือนทองนี่ก็คือ
ตะเคียนในห้องแอร์ไงคะรวมไปถึงเรือนกุมารเพชรพลอยด้วย
นักเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเนี่ยเขาจะเดินทางมาขอโชคขอลาบกัน
แล้วพอสมหวังสมใจปรารถนาก็จะมาแก้บนพร้อมกับไปดูขันน้ำมนต์
เพื่อนำไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคตามความเชื่อในงวดที่จะถึงวันนี้ล่ะจ๊ะ
โอ้โหหมั่นทำบุญกันไว้อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีก็ทำกันไป